คุณผู้ชมฮะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ
นักท่องราตรีล้มฮะ
พิงรั้วนะฮะมันเป็นเสาไฟของลานจอดรถ
พิงไปแป๊บเดียวล้มลงไปชักเลยฮะชักตาตั้งเลย
เพื่อนจะเข้าไปช่วยคิดว่าเป็นอะไรเพื่อนจะไปดึงตัวนะคุณ
ปรากฏเพื่อนดึงไม่ได้เพราะว่าถูกไฟดูด
เพื่อนต้องสะบัดตัวออกมากว่าจะช่วยได้จริงแค่ไม่กี่นาที
แต่สุดท้ายสาวสองคนนี้เสียชีวิตนะฮะ
คุณผู้ชมมีคลิปวงจรปิดให้ดูกันนะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมฮะจังหวะนี้แหละฮะ โอ้โฮ
คือเห็นไหมครับสาวสองคนหนึ่งอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะ
แล้วเขาก็นั่งลงไปแค่นั่งลงไปกับพื้นเท่านั้นเองนะฮะ
สักพักหนึ่งเหมือนเขาจะถ่ายรูปตัวเองเซลฟี่ตัวเอง
ส่วนเพื่อนก็ยังสนุกสนานอยู่อันนี้คือหลังสถานบันเทิงเลิก
นี่อยู่ที่ลานจอดรถกันต่างคนต่างจะแยกย้ายกันแล้ว
เห็นไหมฮะสาวสองคนหนึ่งที่เราชี้ลูกศรสีเขียว
เธอนั่งลงไปกับพื้น สักพัก เธอหงายหลังเนี่ย ค่ะ นี่ นี่นี่
เธอจะเซลฟี่ของเธอนะ อันนี้ยังปกติอยู่เลยนะ
คุณผู้ชมแล้วนั่งอยู่ใกล้ใกล้เสาเธอก็เซลฟี่แล้วก็มีกลุ่ม
เพื่อนอยู่ข้างหน้าก็เหมือนกับยืนยืนอยู่อะค่ะ
หลังจากนั้นเหมือน เธอจะ หงายหลังพิงอะไรสักนิดหนึ่ง จังหวะเนี้ย

เพื่อนยังเต้นอยู่เลยว่าเฮ้ยเฮ้ยแล้วสักพักนึงหันไปเอ้าเป็นอะไรอะ เออ
พักแต่ละคนรู้แล้วนะเพื่อนพยายามจะไปช่วยกัน
แต่ละคนแตะตัวแล้วแตะไม่ได้คุณสะดุ้งเลย

มีน้องผู้ชายสองคนจะวิ่งมาช่วย
คุณดูนะคนเสื้อลายขาวดำเนี่ย ถึงกับสะดุ้งเหมือนกัน เนี่ย นี่นี่นี่ค่ะ
ลากมาเนี่ยกระเด้งเลยเพราะว่าโดนไฟดูดไฟช็อตเหมือนกัน
ทีนี้มีสาวสองคนหนึ่งก็มีสตินะฮะ
เอาเหมือนถุงพลาสติกหรือผ้าพันคออะไรของเธอเนี่ย
มาช่วยดึงร่างของสาวสองคนนี้คุณ
สักพักหนึ่งนะสาวสองคนนี้นะชักตาตั้ง
แล้วก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจปั๊มขึ้นมาได้แป๊บหนึ่ง
รถกู้ภัยมานะฮะแล้วก็ปรากฏว่าชีพจรต่ำ
ท้ายที่สุดเสียชีวิตคุณนี่นาทีชีวิตจริงนะฮะ
เพราะว่าแค่ถูกไฟดูดคุณนับเวลายังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
ปรากฏว่าเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ
ลานจอดรถสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตำบลช้างเผือก
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เหตุเกิดตอนตีหนึ่งของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็คือข้ามคืนวันฮาโลวีนเพราะว่านักเที่ยวเนี่ย
ไปเที่ยวสังสรรค์ในเทศกาลฮาโลวีนกัน
เรื่องนี้นะคุณนะคือมันเริ่มมาจากเพจเฟซบุ๊กหนึ่งนะฮะ
ก็คือเพจมทุศรโพสต์ข้อความเอาไว้
บอกว่าร้านเหล้าดังกลางเมืองเชียงใหม่เล่นน้ำมันฮาโลวีน
ไฟดูดตายปิดข่าวเงียบกริบแบบนี้ก็ได้เหรอ
ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากทางตำรวจสพช้างเผือก
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยต้องลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ตกลงฮาโลวีนเล่นน้ำกันหรือเปล่า

แล้วมีการปิดข่าวจริงเหรอ ใช่ฮะ
นี่ครับไปตรวจสอบแล้วขอวงจรปิดจากลานจอดรถดังกล่าว
ก็เลยเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
ว่ามันเกิดเหตุไฟดูดสาวสองที่ลานจอดรถตรงนี้นะครับ
ทีนี้เราไปคุยกับเพื่อนของผู้ตาย
และเป็นคนที่เผชิญเหตุด้วยว่าเนี่ยเพื่อนของเขาเนี่ย
โอ้โหถูกไฟดูดไฟช็อต คนที่เข้าไปแล้วจะช่วยนะ
นี่คนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มตรงนั้นนะฮะคุณพงศธร
คุณพงศธรเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาและเพื่อนห้าหกคนเนี่ย

ฮาโลวีนนะฮะ เออมา แต่งเป็นผีกัน
เที่ยวสารบันเทิงหลังร้านปิดก็เดินมาที่ลานจอดรถ
กะจะขึ้นรถกลับบ้านกันนะครับระหว่างยืนรอเพื่อนไปเอารถ
ก็หยอกล้อกันรวมทั้งคนตายก็คือ
นายระวิชาพัฒน์อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ
นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะตรงใกล้เสาเนี่ยนะฮะ
แล้วทีนี้ก็เหมือนเซลฟี่อยู่ดีแล้วก็หงายไปแป๊บนึง
ปรากฏว่าเพื่อนงงว่าทำไมหงายและชักตาตั้งแบบนั้น

พอเพื่อนเห็นก็รีบจะไปจับ
แต่ปรากฏว่าถูกไฟดูดด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านของเจ้าของลานจอดรถนะฮะ
ก็คือนายพีระให้ข้อมูลกับนักข่าวนะครับ

และมีการช่วยเหลือมีการเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้ว
บอกว่าโคมไฟที่อยู่หัวเสาตรงลานจอดรถ
คุณเห็นไหมฮะเสาน่ะมันมีโคมไฟอยู่

ติดไว้เพื่อส่องสว่างตรงลานจอดรถ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ส่วนสถานบันเทิงไม่ได้เกี่ยวข้องกับลานจอดรถนี้นะ
เพราะลานจอดรถก็บริการให้จอดรถกัน

หลังเกิดเหตุทางเจ้าของลานจอดรถ
และทางสถานบันเทิงร่วมกันเลย
ในการให้ความช่วยเหลือทั้งค่ารักษาพยาบาล
ค่าน้ำมันในการนำศพไปทำพิธีที่จังหวัดสุโขทัย
เป็นที่เรียบร้อยคือรับผิดชอบทุกอย่าง
แต่ก็อย่างที่บอกแหละไม่ว่าจะติดตั้งมานาน
ไม่เคยเกิดเหตุมาก่อนมันไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดไงก็ต้องหมั่นตรวจเช็คว่าอุปกรณ์ตรงไหนมันมี
ความมันมีการชำรุดเสียหายแล้วมันอาจจะทำให้ไฟดูดไฟรั่วไฟช็อตแบบนี้ เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะฮะฟังเสียงของเจ้าของ
ลานจอดรถตรงนี้หน่อยนะฮะ
แล้วผมเข้าใจว่าน้องเนี่ยน่าจะไปพลาดแล้วเกี่ยวไฟลงมาโดนเขาพี่
คิดดูนะฮะคนออกมาจากประตูนี้ เป็นพันกว่า
คน สี่ห้าปีมานี้สองสามปีมานี้ผ่านออกมากี่หมื่นคน ทำไมไม่โดนนะฮะ ถูกไหมครับ

พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณีภูมิกับการสพช้างเผือก

เพราะตำรวจก็ลงพื้นที่หลายรอบนะในการตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้

คือตอนนี้ตำรวจรอสอบปากคำพ่อแม่หรือญาติของผู้ตาย
ที่เดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัยนะครับหลังจากเสร็จงานงานศพ
แล้วก็รอผลการชนะสูตรการสอบพยานเพิ่มเติมบางส่วน
ก็จะเรียกเจ้าของสารที่มาแจ้งข้อกล่าวหา
ก็โดนกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ทั้งนี้ต้องดูใบชนสูตรและผลการตรวจเป็นหลักด้วย
โดยจะให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายคุณ
ไม่น่าเชื่ออันนี้เรียกว่านาทีชีวิตจริงนะ
ล้มไปพาดสายไฟไฟดูดแป๊บเดียวนะคุณ
ปั๊มหัวใจเอาขึ้นมาได้แต่ชีพจรต่ำสุดท้ายเสียชีวิต
ขณะนำส่งโรงพยาบาลเลยนะเสียชีวิตบนรถกู้ภัยเลย
ค่ะพวกเรื่องอะไรแบบนี้การที่เราเห็นเหตุการณ์

ต้องมีความรู้ด้วยดูข่าวแบบนี้แหละคุณผู้ชม

ที่น้ำท่วมแล้วเสาไฟน้องนักเรียนโดนไฟดูด
อันนั้นก็ต้องมีพลเมืองดีที่แบบรู้ว่าต้องช่วยเหลือยังไง